เขาถ่ายภาพเจอแสงไฟประหลาดแบบนี้
เชื่อเลยว่าเนี่ยผีกระสือแน่นอน
ดูกันเลยชัดเลยคุณเห็นไหมคะ

มันเหมือนมียวงของไส้แล้วสีแดง
แล้วมีหัวกับไส้ลงมาอย่างนี้เป๊ะเลย

ใช่ค่ะแล้วภาพนี้ชาวบ้านที่ชายภูมิเขาถ่ายได้
บริเวณท้ายหมู่บ้านกุฎละลมตำบลหนองนาแซง

หลังจากนั้นนะคะคนที่ถ่ายภาพได้เนี่ย
เขาก็เอาภาพนี่นี่เธอดูภาพนี้สิ

ทีนี้เพื่อนบ้านก็ว้าวุ่นเลยครับ
ก็ทุกคนคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
นี่คือผีกระสือจริง
แล้วคาดว่ามันน่าจะถอดหัวออกมา
เพื่อมากินกบกินเขียดตามทุ่งนา

ทีมงานตลอดข่าวของเราที่จังหวัดชายภูมินะคะลงพื้นที่ไปเลย
ที่เกิดเหตุที่เขาถ่ายติดภาพภาพนี้นะ
ก็พบว่ามีชาวบ้านเนี่ยรวมกลุ่มกันนะโสเลกันอยู่ยืนเมาส์กันอยู่นั่นเอง
เรื่องของเธอเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมนี่เหมือนผีกระสือ
ใช่ฉันว่ามันต้องออกมากินกบกินเขียดแน่นอน
คราวนี้ไปพบกับคนที่ถ่ายภาพภาพนี้ได้
ชื่อว่าคุณจิรัตน์ตั้งพงศ์อายุสามสิบสองปีเป็นชาวบ้านกุฎละลมเหมือนกัน
เขาบอกว่าตัวเขานั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา

และเขาก็เหม่อมองออกไปที่ทุ่งนา
เห็นแสงไฟลอด ขึ้นเหนือยอดไม้กลางทุ่งนาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านอืม

กดถ่ายไปแชะแชะถ่ายไปทั้งหมดห้าครั้งห้ารูป
แต่พอเปิดดูแล้วติดครั้งเดียว

มาแค่ครั้งเดียวรูปเดียว

พอจะถ่ายคลิปวิดีโอก็ถ่ายไม่ติด

สีแดงๆมันก้อนใหญ่ๆขึ้นกับพี่ๆตอนแรกนึกว่าคมตอนแรก
มันพัดมามามาทางนี้เลยครับแต่วันนี้มันกลับแล้วมือนะครับ วันนี้มันมีความร้อยด้วยครับ ครับมันย้อนกับ ครับย้อนทันลม อืม มันจีมันยี่ย้อนดิ ย้อนกับลม

เออ อ๋อไทยมาจากนี่ ที่บ้านเราเห็นขึ้น ครับ
ถ้าไม่ใช่คือบ้านคือตรงนี้ครับ อืม เราคิดว่าเป็นอย่างนั้น ผมก็คิดว่าถ้ามันทายชัดกว่านั้นผมก็คิดว่าเป็น
สิ่งลี้ลับเลยดิ
เขาบอกว่าเขามั่นใจมากว่ามันน่าจะเป็นสีลี้ลับ
เพราะเนี่ยมันแดงก้อนใหญ่แล้วมีไฟกระพริบกระพริบด้วย
แล้วมันมันย้อนลมอะ

ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโคมลอยหรือเป็นว่าวอะไรอย่างนี้
น่าจะไปทางเดียวกับลมไหมเขาว่าอย่างนี้นะ
และนอกจากนั้นบริเวณแถวนี้มีจอมปลวกขนาดใหญ่
แล้วตรงนี้คุณดูนะมันมีรู
มันมีรูขนาดใหญ่แล้วปากรูมันจะมีคราบสีขาว
คล้ายกับมีการเข้าและออกอยู่ตรงนี้เป็นประจำ

มันอาจจะเป็นงูใหญ่ที่อาศัยอยู่ในจอมปลวกตรงนี้ก็ได้
เขาเชื่อว่างูใหญ่ขนาดนี้นะแบบนี้เลยนะ

แล้วก็โดยเฉพาะคืนวันพระ

เขาจะได้ยินเสียงโครมคลาม
โครมคลามใกล้ๆกับจอมปลวกตรงนี้ด้วย เขาก็เลยเชื่อว่า มีงูใหญ่เจ้าที่อาศัยอยู่ในโพรงจอมปลวกตรงนี้แน่นอน ครับ นี่ เอ้ย
ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านซึ่งตอนนี้มันพิสูจน์ไม่ได้นะไอ้แสงกระสือต่างเนี่ยว่าจริงหรือเปล่า
แล้วไอ้รูใหญ่อย่างนั้นเป็นไปได้งูมันอาจจะเข้าไปอยู่จริงๆ แล้วถ้ามันเป็นงูอันตรายนะ